เราจะย้อนกลับไปดูนะครับเจ็ดวันที่ผ่านมา
ของเราใบนี้นั้นต้องเจอกับภัยทางธรรมชาติอะไรบ้าง

บางจุดต้องเจอกับน้ำท่วมอย่างหนักฝนตกอย่างหนัก

เกิดขึ้นที่บริเวณตอนกลางของสหรัฐอเมริกาครับ
ภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เนี่ยนะครับ
เป็นผลพวงจากพายุธนโดที่เข้าถล่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียว

มีผู้เสียชีวิตในย่านปาเลสไตน์ของรัฐเท็กซัส
จากการถูกกระแสน้ำซัดอย่างรุนแรงครับ
จนทางการต้องสั่งอบพยพประชาชนออกจากบ้านเรือนถึงเจ็ดแห่ง
ท่ามกลางปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาสะสมไม่ถึงชั่วโมง
สูงถึง เจ็ดจุดห้า นิ้วครับ
ไปต่อที่บริเวณตอนกลางของประเทศจีนกันบ้างครับ
ที่นี่เจอกับเหตุการณ์อุทธกภัยเช่นเดียวกัน

ชาวบ้านในพื้นที่เปิดเผยว่าน้ำเริ่มไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
ตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ในขณะที่มณฑลท่านฉางกานซู
ซึ่งอยู่บริเวณทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน
ที่นี่เนี่ยนะครับอย่างที่เห็นเนี่ยแหละครับต้องเจอกับพายุลูกเห็บที่ตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียว

โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ ยี่สิบสอง มิลลิเมตรนะครับ
ตกลงมาอย่างหนักแบบกระทันหันครับ
ส่วนที่บริเวณฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน
ที่นี่กลับต้องเจอกับพายุทรายพัดกระหน่ำอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ
ส่งผลกระทบการจราจรทั้งทางบกและทางอากาศ
ทำให้คุณภาพอากาศเลวร้ายอย่างหนักครับ
พายุทรายนี้ก็ได้หอบทรายขึ้นลอยบนท้องฟ้าเต็มไปหมดเลย
จนทำให้ท้องฟ้านั้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองขุ่น
กระทบต่อการบินแล้วก็คุณภาพอากาศอย่างรุนแรง
ไปต่อที่กัมพูชากันบ้างนะครับใกล้บ้านเราที่นี่
ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันจากอุณหภูมิความร้อน
ล่าสุดทางการรัฐบาลออกมาให้ประชาชนรวมไปถึงโรงเรียน
ลดการเรียนการสอนในช่วงท้ายคาบเรียนภาคเช้า
รวมไปถึงก่อนเริ่มเรียนภาคบ่ายรวม หนึ่ง ชั่วโมง
เพราะว่าตอนนี้ครับอุณหภูมินั้นไต่ระดับขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แตะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียต
ท่ามกลางภัยแรงที่รุนแรงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี
นโยบายนี้มีการใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็บังคับใช้
ในหลายพื้นที่นะครับจนกว่าที่จะเข้าสู่ฤดูฝนครับ

จนทางการต้องสั่งอพยพชาวเมืองฟอร์ดแมคคูเร

หนีไฟป่าที่กำลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงครับ
เหตุการณ์นี้เป็นไฟป่าที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้นะครับ
ตอนนี้จึงมีการยกเลิกเที่ยวบินเที่ยวอ่า
ที่เข้าออกเที่ยวบินทั้งหมดในเมืองนี้นะครับ
ไปต่อที่บริเวณภาคใต้ของประเทศไทยกันบ้างนะครับ

ป่าที่เกิดขึ้นลอยตัวขึ้นบนท้องฟ้านะครับ
บริเวณรอยต่อระหว่างอำเภอสุไงโกลก

จากกลุ่มไฟป่า สอง จุดใหญ่และอีก สิบ จุดย่อย
ลามกินพื้นที่ชาวบ้านแล้วก็ป่าพรุโต๊ะแดง

ดับไฟตอนนี้เป็นไปด้วยความยากลำบาก
ดังนั้นใครที่อยู่ในบริเวณนางกล่าวต้องติดตามข่าวสาร
แล้วก็ระวังเรื่องของควันไฟ
ที่จะส่งผลต่อคุณภาพอากาศต่อไปนะครับ
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมาสรุป
ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัย
อย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่าภัยพิบัตรเหล่านี้
เป็นภัยที่เราไม่สามารถให้จะควบคุมได้
เตรียมพร้อมรับมือนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ที่จะลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุดนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ